ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่หนุ่มอเมริกันคนหนึ่งนะฮะ
มาเที่ยวเกาะพีพีที่ประเทศไทย นะปรากฏว่าพยายามจะหาเช่าเรือ ค่ะ
เขาไปขับฮะค่ะพังไปลำนึงฮะเนี่ยผู้ชายคนนี้ครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับชื่อว่านายปาร์เกอร์วิลสันบิชอปนะครับ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวสหรัฐฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกระบี่
ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ก่อเหตุขโมยเรือสปีดโบ๊ท
ลำนึงเนี่ยเขาเป็นล้านนะฮะล้านกว่าบาทจากเกาะพีพีเล
แล้วไปจอดทิ้งไว้ที่เกาะพีพีดอนในสภาพที่พังเสียหายเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบเก้าเมษายนนะครับมีนางสาวอภิษมัยแสงจันทร์เป็นผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเขาจอดเรือสปีดโบสต์ชื่อวอนรินเทพราคาล้านกว่าบาท
เอาไว้ที่ชายหาดโละดาลำในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลอ่าวนาง
อำเภอเมืองจังหวัดกะบี่ แต่ว่าเสียบกุญแจทิ้งเอาไว้
ตอนสี่ทุ่มครึ่งมีนักท่องเที่ยวผู้ชายเป็นชาวต่างชาติ
ลักษณะมึนเมา ขึ้นไปขับเรือเขาออกจากจุดที่จอด
ต่อหน้าต่อตาคนขับเรือหางยาวที่นอนเฝ้าเรืออยู่แถวนั้นไปเลย
คนขับเรือหางยาวเนี่ยเขารู้ว่าไม่ใช่เจ้าของเรือแน่
อืมบอกว่าพยายามจะเข้าไปห้ามแล้วแต่ไม่ทันฮะไม่เป็นผล
ชายคนนี้ที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นเดินอยู่แถวหาดเนี่ย
แถวเกาะพีพีเลเนี่ย ขับออกไปเลยนะครับ จนเช้าวันรุ่งขึ้น
เจ็ดโมงเช้าไปเจอเรือสปีดโบ๊ทวอนรินเทพ
จอดเกยชายหาดอยู่ที่แหลมตรงบริเวณหน้าโรงแรมฮอลิเดย์อิน
ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบห้ากิโลเมตรนี่ฮะในสภาพ
พังเสียหายที่เครื่องยนต์แล้วก็ตัวเรือก็แตกมีรอยถลอก
เรือลำเนี้ยล้านกว่าบาท ค่าเสียหายประมาณสามแสนห้า โอ้โหค่ะ อืม
โอ้โห ผู้ก่อเหตุก็ถามพนักงานโรงแรมที่นั่นนะครับ
ว่าเออไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ พนักงานโรงแรมบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ย ได้เหมาเรือ เป็นเรือหางยาว
บอกว่าจะขอกลับไปที่ที่พักอยู่ที่เกาะพีพี ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้
กระทั่งวันนี้ครับ ทางภูมิกับการสพเกาะพีพีเปิดเผยว่า
หลังจากสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดต่างของเกาะ
อ่าแล้วก็เห็นตัวผู้ก่อเหตุชัดเจนเนี่ยนะ
ว่าคือนายปาร์เกอร์วิลสันบิชอปเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อ สิบเก้า เมษายน
กับเพื่อนชาวอเมริกันชายหญิงเจ็ดคน
ออกหมายจับเอาไว้ในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
และในวันนี้ครับ ได้รับทราบว่าผู้กระทำผิดเนี่ยนะ
เห็นพฤติกรรมแล้วไม่น่าไว้วางใจปรากฏว่าเมื่อเช้า
ว่าสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคนนี้ได้แล้ว
ที่ด่านตรวจตมของท่ากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ
เจ้าตัวเนี่ยจะเดินทางออกนอกประเทศไทยมีเป้าหมายจะไปจีน
เพื่อจะไปต่อเครื่องบินกลับไปยังสหรัฐอเมริกา
จอดเรือทิ้งเอาไว้แล้วก็ค้างกุญแจไว้ด้วย
เขาไม่ให้เช่าก็เพราะว่าสปีดโบ๊ทมันราคาแพงอะถ้ามันเสียหายอะไรขึ้นมาถูกไหม
ดูท่าทางแล้วเขาคงแบบไม่ให้เช่าดีกว่า ปรากฏว่า แอบเอาขึ้นไปเลยขับไปเลยฮะ ใช่